เราเริ่มต้นด้วยการติดตามเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ปฐุมธานีมีรปภวัยห้าสิบเอ็ดปีขี่จักรยานยนต์ไปทำงาน
แต่ระหว่างทางถูกรถยนต์และรถกระบะเบียดนะครับทำให้เสียหลัก
ล้มหัวกระแทกถนนเสียชีวิตคาที่กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถเก๋งและรถกระบะเบียดรถจักรยานยนต์เสียหลักล้มกลางถนน
ทำให้คนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายปฐุมธานีกรุงเทพในพื้นที่ตะบนบางเดืออำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี
ที่เกิดเหตุพบศพนายทวีคงสุพรรณอายุห้าสิบเอ็ดปีคนขับขี่อยู่กลางถนน
โดยมีรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟทับร่างเอาไว้ ห่างออกไปเล็กน้อยพบรถกระบะสีขาวจอดอยู่ไหลทางด้านซ้าย
นายปราโมทกลมดีอายุ ยี่สิบห้า ปี คนขับยืนรอให้ปากคำกับตำรวจ
ซึ่งจากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ รถกระบะกำลังไปส่งของให้ลูกค้าในตำบลบางคูวัด
แต่ขณะขับอยู่เลนซ้ายได้ยินเสียงดังจากด้านข้างรถสองครั้ง
เมื่อจอดรถลงมาดูก็พบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายล้มอยู่
และมีรถเก๋งจอดอยู่ใกล้ๆแต่ไม่นานรถเก๋งคันดังกล่าวก็ขับออกจากจุดเกิดเหตุไปทันที
ต่อมาดาบตำรวจนายหนึ่งสังกัดสพประตูน้ำจุลาลงกร
เดินทางมาดูที่เกิดเหตุระบุว่าผู้เสียชีวิตเป็นพี่ชายของตนเอง
ซึ่งเป็นรปภอยู่หมู่บ้านแห่งหนึ่งก่อนเกิดเหตุกำลังจะขี่รถจักรยานยนต์ไปทำงาน
เจ้าหน้าที่เตรียมตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามรถเก๋งที่ขับออกจากจุดเกิดเหตุ
ตามคำกล่าวอ้างของคนขับรถกระบะและส่งศพชนะสูตรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ที่จังหวัดชนบุรีเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักพุ่งชนแท่งแบรีเออร์
บนทางหลวงหมายเลขเจ็ดตอนสองในพื้นที่หมู่หกตะบนสุรศักดิ์
อำเภอศรีราชามุ่งหน้าเข้าแหลมชะบังทำให้รถเก๋งได้รับความเสียหายด้านหน้ารถ
นางสาวสุพัทราอ้อมมูลอายุ สามสิบสาม ปีคนขับได้รับบาดเจ็บจากแรงกระแทก
ที่บริเวณต้นคอและข้อมือขวา กู้ภัยจึงช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บขับรถมาจากกรุงเทพเพื่อเดินทางกลับบ้านที่อำเภอสัตหีบ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีอาการหลับในทำให้รถเสียหลักพุ่งชนแบรีเออร์
คนขับยอมรับว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากพักผ่อนไม่เพียงพอ
ส่วนที่จังหวัดฉะเชิงเซาเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนกับรถเก๋งบนถนนเลียบมอเตอร์เวย์
ตะแคงอยู่ข้างทางสภาพรถพังเสียหายทั้งคัน
ส่วนรถกระบะฟาดกับเสาไฟฟ้าข้างทางได้รับความเสียหายเช่นกัน
สอบสวนนายเฉลิมขันหอมอายุ สามสิบเอ็ด ปีคนขับรถกระบะทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถกระบะมุ่งหน้าชนบุรี
พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถจักรยานยนต์ขี่ข้ามเลน
จึงหักหลบประกอบกับฝนเพิ่งหยุดตกทำให้ถนนลื่น
รถจึงเสียหลักหมุนชนกับรถเก๋งที่จอดอยู่ข้างทางอย่างจัง
ขณะที่นางสาวเพ็ญพรเจ้าของรถเก๋งฮอนด้าแจ๊ส
ป้ายแดงระบุว่าเพิ่งซื้อรถคันนี้มาได้เพียงสามวันเท่านั้น
แต่ก็ถูกชนจนพังเสียหายทั้งคัน